หนีครับแต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านพิมพ์การ์ดงานบวชเนี่ย
เอาภาพนี้มาให้ดูเป็นหลักฐานไปดูกันครับ

แต่ก็ลากรถหนีนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่ รถ จักรยานยนต์เนี่ย
ขี่มาชนหน้าบ้านนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีรถกระบะเนี่ย
มารับตัวคนขี่แล้วก็ยกรถจักรยานยนต์ขึ้นหลังกระบะ
แล้วก็หายกันไปเลย ภายในความมืด
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความว่า
ช่วยกันตามหาทีครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ในคลิปเนี่ยนะครับ

กับประตูม้วนเหล็กของทางร้านหน่อยอยู่คุณก็ขี่มาชน
แล้วคุณก็คงโทรเรียกเพื่อนให้มารับแล้วก็หนีกันไปนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านตามพิกัดเลยร้านระแหงเหรอ
ระแหงการ์ดบวชหนึ่งบาทเนี่ยนะฮะ ตั้งอยู่ริมถนนในอำเภอลาดหลุมแก้ว
จังหวัดปฐุมธานีพบกับเจ้าของร้านคือคุณพิสิทธิ์จันอุทิศ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดวันที่ห้าของวันเออขออภัย
เกิดตีห้าของวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
นอนในช่วงเช้าขณะจะเปิดร้านตามปกติ

คือประตูเหล็กมันเสียไงเนอะ

เอ๊ะทำไมเปิดไม่ได้ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่า

ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดนะครับ
พบเห็นเหตุการณ์นี่แหละฮะ
ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เรื่องค่าทรงค่าซ่อมค่าประตูเนี่ย
มันก็เสียหายใช่ไหม
ก็ต้องซ่อมจ่ายเงินไป
ส่วนอันนี้ชิ้นส่วนจากรถจักรยานยนต์
ก็ยังเก็บไว้เป็นหลักฐานเหมือนกันนะครับ
ประตูครับอ่าเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยครับเบอร์โทรนี่ตัวใหญ่มากครับตอนเกิดเหตุนะครับยังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยอ่ายังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยครับ เนี่ยนะฮะก็เนี่ยเขาเอาคลิปมาเป็นหลักฐานนะครับอยากให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยได้มา
แสดงความรับผิดชอบหน่อยใครที่ทราบเบาะแสก็แจ้งเขาหน่อย
นะฮะพี่พิสิทธิ์เขารอคำตอบอยู่ทางตำรวจด้วยนะครับ